อะคราวนี้ข่าวนี้ก็มีอาวุธเหมือนกัน คนหนึ่งมีไม้ม็อบถูพื้น
เมื่อกี้น้องที่นี่บอกว่าได้ยาว ได้ยาวส่วนอีกคนมีมีดนะฮะ ค่ะ
ใครชนะ ไปดูในข่าวนี้กันฮะ ไปดูในภาพจะเห็นว่านะครับ อ่า ครับ
ผู้ชายคนหนึ่งนะครับถือไม้ม็อบนะฮะฟาดไปที่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่ถือมีดนะครับ
จากนั้นชายที่ถือมีดก็วิ่งไล่ฟันชายที่ถือม็อบ เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก
คืนวานนี้ครับที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งริมถนนสุขุมวิทย์ขาเข้าจังหวัดชนบุรี
ทีมข่าวไปสอบถามพนักงานปั๊มนะฮะที่อยู่ในเหตุการณ์
น้องเด็กปั๊มเล่าบอกว่าขณะเกิดเหตุนะพี่ชายคนที่ถือไม้ม็อบเนี่ยถูพื้นเนี่ยนะ
วิ่งหนีนะ วิ่งหนีไปตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่ตอนนั้นเห็นว่าชายอีกคนถือมีดเด็กปั๊มบอกว่าพี่ผมไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้วนะครับ
ก็เพียงแค่ตะโกนห้ามแล้วแจ้งตำรวจนะฮะ
หลังจากได้รับแจ้งเหตุนะครับรีบลงพื้นที่ไปตรวจสอบทันที
จากการตรวจสอบพบว่าทั้งคู่มีอาชีพเก็บของเก่า
มักจะมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันบ่อยครั้ง
แย่งกันเก็บของเก่าไงนะครับ
ทั้งนี้หลังจากไล่ตีกันเสร็จไม่มีใครบาดเจ็บ
ก็ไม่ได้ติดใจเอาความกันแยกย้ายกันไป
สันนิษฐานได้ว่าไอ้คนช่วงยาวไม้ม็อบเนี่ย
ตีเขาได้แล้ววิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือ
ถ้าตามข่าวเป็นแบบนี้ฮะ ค่ะ